จะมีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะ
ตามแต่ที่จะเป็นคำสั่งของผู้ว่า
แล้วก็ในบางพื้นที่ในบางตำบลในบางหมู่บ้าน

เพราะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อยากจะออกจากพื้นที่

ก็ถูกจับได้สิครับแล้วก็ถูกทำโทษ

เอาเอา
นี่แหละฮะวัยรุ่นถูกสั่งทำโทษด้วยการ
ทำอะไรฮะเนี่ยเหมือนสก๊อตจัมป์นะ ค่ะ

หลังจากถูกจับได้นะครับเพราะว่ากำนันตำบลศรีสุนทร
กำนันเฉลิมพลเกิดทรัพย์พร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
สารวัตรกำนันและเจ้าหน้าที่ชรบตำบลศรีสุนทร

ซุ่มอยู่บริเวณด่านรอยต่อตำบลเกาะแก้วตำบลศรีสุนทรนะครับ
ใกล้กับแพร่ครูวิทย์ซึ่งเป็นด่านที่ปิดรอยต่อตำบลตาม
เป็นด่านปิดรอยต่อตำบลนะฮะตามประกาศคำสั่งของจังหวัดภูเก็ต
ให้รถสัญจรเข้าออกนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็โอ้โหเวลามาตรวจที่ที่ด่านตรงนี้
เจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นคนเปิดเองงั้นใครเป็นคนเปิด
ทีนี้ล่ะครับก็เลยต้องมาดักซุ่มอยู่ตรงนี้
จนสามารถที่จะเจอตัวผู้กระทำผิดเป็นกลุ่มวัยรุ่นหลายคนนะครับ
ก็นำตัวมาลงโทษด้วยการสั่งให้ลุกนั่ง ยี่สิบ ครั้ง
ถือว่าเป็นการลงโทษสถานเบาแล้วก็ตักเตือน
บอกห้ามกระทำความผิดซ้ำอีกนะ
เพราะเส้นทางตรงนี้มันถูกปิดกั้นเอาไว้
ไม่อยากให้คนในออกคนนอกเข้าในจุดตรงนี้
ถ้าจะผ่านเส้นทางมันต้องผ่านเส้นทางอื่น
ที่เขาตั้งด่านตรวจสุขภาพให้คุณด้วย
หรือว่าด่านเคอร์ฟิลล์ด้วย
ไม่ใช่มาผ่านกันแบบผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ
โอ้โหลุกไม่ไหวแล้วครับพี่ครับขาสั่นเลยครับ
ทำโทษสถานเบาแต่ก็เล่นเอาปวดขาเหมือนกันนะคะ